สเต็ปแรกเป็นเกมที่เกษมบัณฑิตบุกไปพบแบงคอก บี ที เอส
จังหวะนี้เป็นการเอาตัวรอดของอนันตชัยปราบวงศา
หน้าเป้าของทีมเยือนที่ลากตัดจากริมเส้น
ก่อนจะสับขาหลอกแล้วก็ดึงบอลหนีผู้เล่นของแบงคอก บี ที เอส
ถึงสามคนที่เข้ามารุมประกบอย่างเหนือชั้น
แต่สุดท้ายเกษมบัณฑิตแพ้ไปหนึ่งประตูต่อหก
ช็อตต่อมาเกิดขึ้นในเกมที่แคทเอฟซีเสมอกับสมุทรสาครหนึ่งหนึ่ง
เป็นจังหวะซีดานเทิร์นสวยของอลงกรจันพร
แนวรุกปลาตีนเริงร่าที่พลิกบอลหนีผู้เล่นของแคท
จากการที่สุรัตน์แซ่อุยนั้นคว้างบอลยาวมาให้
ข้ามไปดูเกมที่ห้องเย็นท่าข้ามเปิดบ้าน
พบกับศรีสะเกดดูคริสเตโนดูอาเต้
โชว์การเอาบอลลงบนพื้นก่อนดึงจังหวะ
ผู้เล่นของห้องเย็นท่าข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม

จบลงด้วยการเสมอกัน สาม ต่อ สาม
ต่อกันที่ผู้เล่นบราซิลอย่างโตต้า
นักเตะสารพัดประโยชน์ของสุราธานี

ของมภาคตะวันออกเฉียงเหนือบนเส้นก่อนที่จะหมุนหนี

กิติพงศ์โพชัยยิงไปติดผู้เล่นของทีมเยือน
และจบเกมนี้ด้วยการเสมอกันไป สามต่อสาม เหมือนกัน

ซึ่งกำลังลุ้นแชมป์เปิดบ้านพบกับบางกอกซิตี้

ได้บอลจากริมเส้นแล้วก็ถูกสุภวุฒินั้นตามประกบ

ทำให้สุภวุฒิถึงขั้นต้องดึงกางเกง

ก็ไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นจากความปราชัยได้
แพ้ชนบุรีอยู่ดี สอง ประตูต่อ หก